เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นการอวสารอาหารค่ำเลย
สามีภรรยาไปซื้อแกงคั่วหอยขมมาจากตลาดนัด
แหม่ก็หวังใจว่าจะล้อมวงกินข้าวกันอย่างอร่อย
แต่ท้ายที่สุดในแกงคั่วหอยขมเนี่ย
มันไม่ได้มีแค่หอยขมมันมีเขียดตะปาดอยู่ในแกงด้วย
มีสิ่งแปลกปลอมโผล่มาอีก
ใช่ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปเจอกับคุณจิราพร
พลายสุวรรณอายุสามสิบเก้าปี
เธอเป็นชาวอำเภอศรีราชาที่ชนบุรี
ก็เป็นเจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะเธอเตือนภัยไง
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่ามื้อค่ำใช้ลูกชาย
ลูกไปซื้อแกงคั่วหอยขมให้แม่หน่อย
ไปที่ตลาดนัดฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไปซื้อมาถุงละสี่สิบบาท
แล้วปรากฏว่าพอมาแกะใส่จานนะคุณผู้ชมมันอาจจะมืด

ต้องบอกก่อนว่ากินไปแล้วด้วยบางส่วนนะ
ไม่ได้สังเกตหรอกว่าในถ้วยมันมีอะไรปนมา
จนแบบเออสามีกลับมาจากทำงานพ่อพ่อมานั่งกินข้าวด้วยกันแล้ว
แกงคั่วหอยขมจู่พ่อแบบโอ้โห
ร้องจากเลยตะโกนลั่นบ้านเลยเพราะว่ามันเจอเนี่ยค่ะ
เป็นเขียดตะปาดอะอยากรู้จังหวะนั้นไหนเล่าหน่อยสิคะ
ถ้าจะขายอย่างนี้ขายได้แต่ให้มีคุณภาพนิดนึง
ไม่ใช่ว่าศักดิ์ว่าจะทำมาขายเพื่อให้ได้เงิน
ให้นึกถึงชาวบ้านนิดนึงคนผู้บริโภคนะคะ
ฝากนิดนึงแล้วกันฝากสื่อด้วย
ช่วยไปบอกช่วยไปสื่อสารหรือว่าบอกข่าว
เล่ากันเป็นเตือนภัยประชาชนนิดนึงเวลาซื้ออะไรกิน
คุณผู้ชมเอาจริงคือตระกูลเนี่ยเขียดกบเขียดเนี่ย
คือไม่ค่อยจะเข้ากับดิฉันเท่าไหร่เพราะว่าดิฉันไม่ชอบอยู่แล้ว

สานกินค่ะเพราะมันเป็นอาหารพื้นถิ่น

เขียดอีโม่เขียดตะปาเนี่ยเขาทานกันเยอะ
เอามาปิ้งย่างเอามาใส่ในแกงแบบนี้แหละ
แต่ว่าพี่เขา แต่อันนี้เขาจะกินแกงหอยโขม

ไม่ได้วาดหวังว่าฉันเออซื้อแกงคั่วหอยขมมา

ที่ออกมาโพสต์เนี่ยไม่ได้ต้องการจะประจานแม่ค้านะ
แต่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ย
ใส่ใจเรื่องความสะอาดหน่อยนะ

ถ้าเกิดมันผ่านกรรมวิธีที่แบบปรุงสุกสะอาดดี

แต่ถ้ามันแบบอยู่กระโดดลง

เพราะดูสภาพมาทั้งตัวแบบเต็มอย่างนี้นะ
มันปลิดชีพตัวเองเหรอคะคุณ